พระทรงเป็นยิ่งกว่ามหากษัตริย์ ทรงขจัดโพยภัยให้ห่างหาย
ทรงเมตตาผองไทยไม่วางวาย ทรงอุทิศพระวรกายเพื่อปัตตภี
วโรกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ ขอน้อมนบบาทบงพระทรงศรี
แปดสิบแปด พรรษาทะเปรมปรี โอ้ภูมีขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า
คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ และบริษัททีวีทันเดอร์จำกัดมหาชน
สวัสดีครับ พบกับ

และเราก็จะมีนะฮะเรื่องราวของตัวเลขนะฮะ
ที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของคุณผู้ชมเนี่ย

รวมไปถึงนะฮะแขกรับเชิญที่มากันอย่างบ้าคลั่ง
ใช่ วันนี้มีใครบ้างพี่เอก นะฮะ วันนี้นะ
ฮะมีผู้หญิงที่ต้องบอกว่าผิวของเขาเนี่ยขาวออร่าเป็นประกายเหลือ

ยิ่งนับวันยิ่งสวย ใช่

ดูเหมือนไม่พอใจอะไรยังไง

ฮะชอบคนสวยเหลือเกิน อะก็อะก็ต้องชอบคนสวยดิ
อีกคนนึง อยู่ในกลุ่มแก๊งนางฟ้า เขา
โอ้โห อ่าโอด อ๋อ ครับ แต่งงานแล้ วจะมาอัปเดตชีวิตว่าเออเป็นยังไง

คุณแอนอลิชา อะต้องติดตามนะฮะ
สุดยอดมากครับ วันนี้เนี่ยถือว่าเอาใจหนุ่มๆ มาก ๆ เลย นะครับอืม
นอกจากมีสาวๆมาในรายการแล้วนะครับ
ยังบอกตัวเลขที่สามารถใช้วิเคราะห์

ขี้โมโห อ่า จะวิเคราะห์เลขเขายังไง ช่วงท้าย

แต่ว่าตอนนี้นะฮะไปชมไฮไลท์ของรายการก่อนครับ
ค่ะอยากจะถามคุณแมนนะคะว่าเปิดที่ใหม่เนี่ยจะดีไหมคะแถวแฟชั่น
ถ้าลูกเปลี่ยนบริษัทใหม่ที่ไปเป็นบริษัทออกแบบ กับบริษัทที่เขาอยู่ที่เดิมนะคะ
อันใหม่กับอันเก่าอันไหนจะดีกว่าคะ
ก็อยากถามพี่แมนว่าหนูจะมีดวงได้ไปต่างประเทศบ้างไหมอะค่ะ
เห็นมีความรู้สึกหนึ่งที่เกรซเคยนึกคือนึกว่าอยากจะลาออกจากวงการเลยไม่อยากทำแล้วไม่อยากถ่าย

เคยตอนเด็กๆไงตอนที่อยู่มปลาย อาทิตย์หนึ่งไปโรงเรียนจันทร์ถึงศุกร์ห้าวัน
พี่ควงเข้าไปเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์แกต้องเจอการบ้านสี่
สิบ งานอะ เกรซพวกพี่ก็ต้องเจอไม่ใช่เกรซเจอคนเดียว

จริงแล้ว เนี่ยใน ตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่ดู อะไร แมนแมนอะไร

มีตัวหนึ่งที่ผมเคยบอกว่าคนที่มีเลขสองกับเลขแปดติดกันเนี่ยนะครับ

กับเรื่องอวัยวะภายในของระบบสืบพันธุ์เพศหญิงและ

เอาละครับ ช่วงนี้เราก็เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมทางบ้านนะฮะ
สมัครเข้ามาแล้วก็มาปรึกษาแมนแบบสดๆเลย

นะฮะใครอยากสมัครเข้ามาก็โทรเข้ามาแล้วกันนะ

คุณสุรัตนาแวนนกงามคุณแต้
คุณสุรัตนาแหวนโน๊กงามคุณตัง

ไม่ใช่ว่าแบบว่าพอไปเปลี่ยนเลขแล้วเป็นยังไง

คือว่าลูกค้าขายรองเท้าแตะนะคะ อ๋อ

แล้วหลังจากที่เราไม่เจอกันชีวิตเป็นยังไงบ้างคะค่ะ

นี่ไงเพราะแมนบอกว่าไม่ต้องเปลี่ยน

ดีใจกับเธอที่เธอเป็นคนที่ดีช่วยเขา

แล้ววันนี้พี่แตมมีอะไรติดขัดอะไรอีกเพิ่มเติมไหมคะ

คือว่าลูกเขาอยากจะเปิดอีกที่หนึ่งอะค่ะ

อยากจะถามคุณแมนนะคะว่าเปิดที่ใหม่เนี่ยจะดีไหมคะแถวแฟชั่น
ค่ะ เฮ้ยเธอจำได้ แม่ เป็นห่วงลูกมาให้ลูกตลอด
คนแหละอืมโถ ขายได้ครับ ค่ะ

ตกแต่งร้านให้ดูน่าสนใจนะครับ ค่ะ
เพราะว่าตัวเลข แปดเก้าสอง ไม่ได้เป็นตัวที่บ่งบอกถึงปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับไม่มีลูกค้าหรือเงินมี ปัญหาเลย อ่า
เป็นตัวเลขที่บอกว่าขายของที่เป็นแนวแฟชั่นดี นะครับ ค่ะ
ตกแต่งร้านให้ดูน่าสนใจ ค่ะ
ผมว่าน่าจะโอเค ไม่น่าจะ มีปัญหาอะไรครับ ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าตัวเลขทั้งหมดไม่ได้เป็นตัวเลขที่ทำให้มีปัญหาเงินครับ
โอ้ไม่ ขอบคุณมาก
ร้านแรกอยู่สาขา สาขาที่ไหนคะ ดีใจ ค่ะ

ไม่ เราเห็นจาก ที่คุณแตนยิ้มเราก็รู้แล้วว่าเขามีความสุขมากขึ้น สบาย สบายๆใช่

สวัสดีครับ

คือพี่นุชส่งเสื้อผ้าออกไปต่างจังหวัดนะคะ ค่ะ อ่า

เปลี่ยนแล้วด้วยเป็น ยังไงบ้างพี่นุช ค่ะ เบอร์

เพราะฉะนั้นวันนี้จะมีอะไรมาปรึกษาอีก
เราพร้อมแล้วตอนนี้คุณก็พร้อมแล้วนะฮะเริ่มครับ
ก็คือจะถามว่าถ้าลูกเปลี่ยนบริษัทใหม่ที่ไปเป็นบริษัทออกแบบ กับบริษัทที่เขาอยู่ที่เดิมนะคะ
อันใหม่กับอันเก่าอันไหนจะดีกว่าคะ
ในเรื่องอันนี้คือเขาอยู่จังหวัดอะไรครับตอนนี้

กลุ่มแรกเขาเรียกว่าตัวแบบมีการปรับเปลี่ยนงานปุบปับ
ก็คือตัว หกสิบ ตัว หกศูนย์สอง นะครับ โอ้
และอีกตัวหนึ่งคือ สองสองเจ็ด เขาเรียกว่าตัวเลขของการ ย้ายถิ่น
ถ้าเกิดสมมติว่ามีโอกาสไปทำงานต่างจังหวัดหรือต่างถิ่นอะ

แต่ว่ามันมีตัวหนึ่งคือตัวเรื่องเงินเรื่องของงานด้วยนะครับ
ถ้าปรับได้ก็ดีครับ นะครับก็คือ

แต่ปรับตัวเลขใหม่รับรองว่าจะดีกว่าเดิม

หรือมีปัญหาสะดุดทางการงาน และเงินด้วย อืม
เพราะฉะนั้นปรับตัวนี้ให้มันสบายๆก่อน
อย่าง เช่น ปรับ ตัวเลขของลูกครับ อัน นี้เบอร์ของ คุณลูกนะครับถ้าเป็น interior งานออกแบบนี่คือหมาย ถึงปรับเลขของ ลูกพี่เขาเออ เป็นเลขอะไรดีจ๊ะ
นะครับก็อาจจะใช้เป็น สี่ สอง เก้า ก็ได้เหมือนกัน นะครับ สี่ สอง เก้า เป็นองค์ประกอบหนึ่งอ่า อืม
นะครับ สองสอง เจ็ดปรับเปลี่ยนนะครับถ้าเกิดสมมติว่างานที่จะทำอยู่ในกรุงเทพ และสองสองเจ็ดก็ยังดี อยู่
ใช่ครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะ สี่ สองเก้า แล้วก็มี หนึ่งห้าหก เข้ามาช่วยด้วยนะครับใช้ สอง กลุ่มนี้ในการเอามาประกอบกัน สี่สองเก้าหนึ่งห้า หกนั่น อ๋อ

นะครับ มีตัวเลขของการพลัดถิ่นเหมือนกัน นะครับหมายพลัดถิ่น
ก็ยังพอมีหวังอยู่ครับ แต่ขอให้สู้ต่อไป
เพราะว่าตัวเลข หนึ่งสามเก้า เขาเรียกว่าเลขของนักสู้ครับ
ถ้าสู้ไหวตั้งใจมุ่งมั่นได้ไปแน่นอน
ไอ้สู้ไหวเนี่ยเขาน่าสู้ไหวแต่ไอ้ตรงสู้นี่ต้องเก็บเงินด้วย
เนอะเก็บเงินได้เยอะปุ๊บโอ้ยมีโอกาสได้ไปเรียนต่ออยู่แล้ว
รอเหรอ อ๋อเหรอไปทางอเมริกาดี กว่าใช่ไหม ใช่ครับจะไปทางแถบประเทศที่เป็นฝรั่งท
อาจจะไม่ได้ไปโซนยุโรปชัดขนาดนั้น
เป็นทางอเมริกานะลูก เออเฮ้ย
แต่เราดีใจนะที่เขาบอกว่างานเยอะขึ้นมากเลย

ไปถึงคุณชุติมาขันทุคุณกบค่ะ
บ สวัสดี ครับสวัสดี ค่ะ

ดีค่ะ ตั้งแต่บอกว่าให้เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์
หนูหามาสี่ที่แล้วมันเลขมันก็ไม่ตรงกับที่ให้เป็นหกสี่ห้าค่ะ
ที่บอกจะเออถามว่าจะมีคู่ไหม
ทีนี้มันก็เลยได้เป็นหกแปดสี่ห้ามาก็เลย
มันก็มีเลขหกกับสี่แล้วก็ห้าเหมือนกันหนูไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าอะ

เดี๋ยวดูคำถามวันนี้ดีกว่าว่า

ที่เปลี่ยนใหม่เนี่ยมีผลกระทบต่อความรักอีกไหม
แล้วก็มีหน้าที่การงานเนี่ยดีขึ้นอีกหรือเปล่า
เพราะว่าถ้ามันดีหนูจะได้เลิกใช้เบอร์ที่เป็นอีกเบอร์นึงค่ะที่เป็น
เลย ใช่ค่ะ อ๋อตอนนี้หนูยังไม่ได้เลิก เอา
พอดีว่าพอเปลี่ยนไปก็มีความรักเข้ามาทันที
โอ๊ยตายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนด้วย เปลี่ยนด้วย จริงๆ
แต่ว่าตอนนี้ ก็ห่างกันนะคะเพราะว่าเขาไปเกณฑ์ทหารแล้ว นะครับ
เออ เออเออ อ๋อเกณฑ์ทหารโถ จริงๆแล้วนะครับ
องค์ประกอบของตัวเลขที่เอามาเนี่ยมันจะมีอยู่สองกลุ่มก้อน
กลุ่มก้อนแรกคือ หกเก้าเจ็ด นะครับ แนะนำให้ทำบุญบ่อยๆ
คิดดีทำดีสบายๆชิวๆ

แต่ถ้าเกิดเป็นคนแบบไม่ทำบุญ

มีโอกาสพลาดเรื่องความรักได้สูง

ตัวนี้ต้องระวังเรื่องของการพูดตรง
เป็นหกสี่ห้าเลยจะดีกว่าถูกป่ะ
ถ้าเป็นหก สี่ ห้าเลยก็ได้ก็ดีกว่าครับ
ตัวนี้เป็นตัวที่บ่งบอกภาวะปัญหาการทะเลาะ นะครับ อ๋ อ
เป็นตัวที่มีโอกาสของเตียงหัก
หรือหย่าร้างสูง นะครับ เออ
นั่นหมายถึงเป็นเลขของการพูดตรงไปตรงมา
ทำให้บางทีผู้ชายหมดอารมณ์หรือไม่อยากจะแบบอยู่ด้วยคุยด้วยกับเรา
เซ็งเซ็ง ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยปรับเลข
สี่แปด อีกวิธีแก้หนึ่งก็คือว่าพยายามพูดจาให้อ่อนโยนน่ารักแบบเข้าไว้
อยู่ที่ตัวเราด้วย ใช่ครับผม ก็จะช่วย ให้แก้ธรรมชาตินี้ให้มันสมดุลขึ้น หวาน เข้าไว้
ไก่ตัวนึงคือหกเก้าเจ็ดที่พูดไปเมื่อกี้ให้ขยันทำบุญคิดดีทำดี
แบบเป็นผู้ให้ทำทานบ่อยๆจบแค่นี้ก็ดีแล้ว
ก็จะดีขึ้นนะ ใช่ ครับ นิดเดียว ปรับเอง อืมนะอะลองปรับดูนิดเดียวเองเนาะ
ท่านต่อไปนะครับ คุณนิตยาวัชรเกียรติคุณนิดครับผ
ผู้จัดการร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ

ก็โอเคนะคะตั้งแต่ตอนที่คุณแมนแนะนำอะนะคะเปลี่ยนงานเปลี่ยนเบอร์หมดเลย
เราก็เลยมาเริ่มทำงานที่ร้านอาหารญี่ปุ่นนี่ค่ะ

ก็โอเคนะคะแต่ว่าก็ มันก็ยังไม่ไม่ไม่ไม่ถูกใจร้อยเปอร์เซ็นต์ซะทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ก็มี plan ว่าเราอยากจะย้ายคันนี้คือ plan ตั้งใจว่าจะย้ายที่อยู่

ใช่ ค่ะแต่แต่ตอนที่คุยกับคุณแมนครั้งครั้งคราวก่อนนู่นคือตั้งใจจะไปต่างประเทศใช่ไหมคะ ที่ทำงานด้วยเลย
แต่เห็นบอกว่าปีนี้ยังไม่ค่อยดีน่าจะเป็นปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยมีความรู้สึกว่า ตอนนี้ก็เลยจะเปลี่ยนงานแล้วโยกย้ายที่อยู่
แต่ว่าไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปต่างประเทศนะคะก็อยู่เพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ย

ใกล้ก่อนเนอะอะเพราะฉะนั้น ถามตรงๆได้เลยนะครับหนึ่งนาทีนี้เริ่มครับ ค่ะ
ค่ะก็คืออยากจะถามคุณแมนนะคะว่าตั้งใจว่าถ้าเราจะย้ายที่อยู่
แล้วก็ย้ายที่ทำงานไปอยู่ประเทศลาวเนี่ยค่ะจะเป็นยังไงบ้างคะ จ้า อ๋อย้าย ถิ่นฐานเล
โอเคขอสิบหนึ่ง ลิตรครับ ค่ะ
ก็โอเคนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาก็คือไปได้ เพราะว่าตัวเลข สี่ สอ
มันก็สามารถไปได้ และตัว สี่สองแปด ผมว่าได้เพื่อนใหม่
แล้วก็ สามารถ ทำให้รวยได้ด้วยนะครับ ถือว่าโอ เคนะครับตัวเลขนี้ นั่น อืม อ่า อืม
ถือว่าสิ่งที่คิดคุณคุณคุณนิดไปได้แล้วก็ ทำได้นะครับ ได้ ครับ

แล้วแล้วถ้าถ้าเราไปอยู่ตรงนู้นถ้าถ้าเราจะลงทุนล่ะฮะลงทุนเนี่ยจะจะดีไหมกับการที่เราจะไป เป็นเอ่ออ๋อ
ซึ่งมีเพื่อนอยู่ที่นู่นอยู่แล้วนะคะคือเขาอยากจะให้เราไปช่วยดูแลอะไรเงี้ย
แต่ถ้าเราจะลงทุนเองเนี่ยมันจะมันจะโอเค ไหมอ๋อ

คือเขาบอกว่าถ้าเกิดเจอเลขตัวแปดแปดหกนะครับ เรื่องของการลงทุนดีแล้วมันเป็นการลงทุนขนาดใหญ่ด้วย เออ

ใช่หมายถึงว่าอาจจะเป็นลักษณะของการลงทุนที่ดูแบบใหญ่เงินก้อนโตอย่างเงี้ยครับ
คือมันไม่มีตัวเลขที่เป็นปัญหาสำหรับที่เขาถาม

ดีครับ เพราะ ว่า ตัวแปดแปดหก ถือว่าเป็นตัวเลขเงินก้อนใหญ่ดี ด้วย

เพราะฉะนั้นต้องดูเอกสารสัญญาให้ดี ดูเรื่องเกี่ยวกับข้อตกลงต่างๆให้ดีนะครับ อ๋อ
คุณนิดดูข้อตกลงให้ดีเนอะเอกสาร สัญญา ต่างๆเนาะ แต่ ว่าขึ้นมา
ตัว แปดแปด เนี่ยถือว่าเหมาะกับการทำธุรกิจต่างประเทศแล้ว

อ่านเอกสารบางทีมันมีแบบข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง เยอะแยะละเอียดต้องอ่านใช่ครับ

ถ้าอ่านแล้วไม่เข้าใจก็ต้องให้นักกฎหมายมาช่วยดูหน่อย นะครับ โอ้

ทั้ง ห้า ท่าน ใครที่มีปัญหาอยากปรึกษากันแบบสดๆ แบบนี้นะฮะ

เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ แขกรับเชิญของเรารอที่จะเมาส์มอยเรื่องราวต่างๆให้เราฟังอยู่แล้ว
ตอนนี้พักสักครู่ก่อนนะคะกับรายการ
มีความรู้สึกหนึ่งที่เกรซเคยนึกนึกว่า

ตอนที่อยู่มปลาย อาทิตย์หนึ่งไปโรงเรียน